ปรากฏว่าคุณเรืองไกรคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้คุณเรืองไกรไปยื่นสารรัฐธรรมนูลค่ะ
ให้ตรวจสอบอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
กรณีที่มีผู้ไปร้องสอบยื่นตีความห้ามเสนอชื่อคุณพิธา
ซ้ำในการโหวตนายกรอบสองนี่แหละค่ะ
ก็คือไปยื่นให้สอบอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
โดยนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ย
ขอให้ตรวจสอบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจ
ที่จะส่งเรื่องมติที่ประชุมสภาวันที่ สิบเก้า
เนี่ยนะคะที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยค่ะ
ส่งได้หรือไม่นะคะให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจ
วินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และมาตรา สองร้อย
โดยอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม บอกว่าทำได้หรือเปล่า
เรืองไกรบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นมาจากความเห็นของนักกฎหมายจำนวนมาก
และผู้ตรวจการแผ่นดินก็เห็นด้วย
แต่ถ้าหากพิจารณาจากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญพรปว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพัน
พรปว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพศสองพัน
แนวคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูลที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น
เป็นกรณีเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
และรัฐสภาต้องเป็นผู้ทำหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา เจ็ดสิบ
แห่งพรปว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้หรือไม่
การมีมติให้ดำเนินการดังกล่าวของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เห็นชอบด้วยรัฐธรรมนูลหรือไม่
โดยเรื่องนี้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูลหลายมาตรา
กฎหมายหลายฉบับหลายมาตรา
สารรัฐธรรมนูลย่อมรู้เองเพราะเคยวินิจฉัย
กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยหลายครั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นตนเองก็เลยส่งหนังสือขอให้ตรวจสอบ
ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นมีหน้าที่และอำนาจ
ที่จะส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจ
ของรัฐสภาหรือไม่อย่างไรค่ะ